ไปดูที่นครศรีธรรมราชนะคะสามีคนนึงค่ะแค้นแทนภรรยา
เพราะว่าภรรยาเนี่ยมีปัญหาตกลงเรื่องที่ดินกับญาติไม่ได้
แล้วก็ถูกญาติคนนี้ที่เป็นผู้ชายเนี่ยเอามีดมาฟันแขนจนบาดเจ็บ
สามีเห็นแบบนั้นทนไม่ได้สิคะคว้าปืนลูกซองยิงญาติเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
ค่ำเมื่อวานนี้นะคะตำรวจสพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ก็ต้องช่วยกันนำร่างนายทวีสินชัยวินิตหรือว่ากบวัยสี่สิบห้าปี
ส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่หลังจากที่นายทวีสินเนี่ยถูกยิงเข้าที่หน้าผาก
ด้วยปืนลูกซองยาวอาการสาหัสค่ะซึ่งแพทย์ก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตเอาไว้ได้
ก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะนอกจากนี้มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายก็คือ
นางพิชยาภาประทุมสุวรรณวัยสามสิบสี่ปีมีบาดแผลถูกฟันด้วยมีดดาบเข้าที่แขนขวาค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาล สอบถามนางพิชยาภาผู้บาดเจ็บนะคะ
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนั่งกินข้าวเย็นอยู่กับนายอดีศร
สามีแล้วก็ลูกชายสองคน จากนั้นนายทวีสินผู้ตายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของสามีเนี่ย
อยู่ก็เดินถือมีดดาบยาวครึ่งเมตรเข้ามาที่บ้านแล้วก็พูดจาเสียงดังโวยวายด้วยอาการเมาเหล้าค่ะ
โดยสิ่งที่นายทวีสินพูดถึงก็คือเรื่องที่ดินที่นายอดิศรและนางพิชยาภาเนี่ย
แบ่งให้อยู่อาศัย คือมีคนเขาเอาไปพูดทำนองว่า ค่ะ
นายทวีสินเนี่ยมาขอเขาอยู่อาศัย
เขาก็เลยรู้สึกไม่พอใจก็ไหนตกลงว่าให้อยู่แล้วทำไมถึงเอาไปบอกคนอื่นว่าเขาไปขออยู่อาศัย
ก็เลยทะเลาะกันนายทวีสินผู้ตายก็เลยด่าพ่อด่าแม่ของนางสาวพิชยาภาแล้วก็นายอดิศร
แล้วก็เอามีดดาบที่ถือเข้ามาด้วยเนี่ยฟันเข้าไปที่แขนขวาของนางพิชยาภาจนบาดเจ็บ
จากนั้นผู้ตายยังพยายามไล่ฟันแม่นายอดีศรด้วย นายอดีศรเห็นท่าไม่ดีแล้วล่ะ
ก็เลยเข้าไปหยิบปืนลูกซองยาวในบ้านนะคะขณะที่ผู้ตายพยายามจะทำร้ายแม่ของนายอดีศร
นายอดิศรก็เลยเข้าไปช่วยแล้วเขาบอกว่าปืนลั่นไปหนึ่งนัด ก่อนที่นายอดิศรจะยิงที่หน้าผากผู้ตายอีกหนึ่งนัดด้วยนะคะ
จนทำให้ผู้ตายล้มจมกองเลือดและเสียชีวิตในที่สุด
คือบอกว่านัดแรกเลือดลั่นก่อนไม่โดน แล้วครั้งที่สองคือยิงเข้าไปที่หน้าผากผู้ตายเลย อืม
ซึ่งหลังเกิดเหตุค่ะนายอดีศรผู้ก่อเหตุก็รอมอบตัวกับตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่นะคะ
ไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัวพร้อมของกลางปืนลูกซองยาวเลย
รับสารภาพบอกว่าทำไปเพราะว่าบันดาลโทษะ
ทนไม่ได้ที่เห็นภรรยาถูกทำร้ายต่อหน้าต่อตาค่ะ
เขาบอกว่าเขาพยายามห้ามปรามผู้ตายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาแล้ว
แต่ผู้ตายไม่ยอมฟังก็เลยตัดสินใจเกาะเหตุแบบนี้ขึ้น
เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ
แล้วก็ได้นำตัวฝากขังต่อสารเรียบร้อยแล้วค่ะ